ท่านผู้ชมครับมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
น้องอายุเพิ่งสิบแปดปีเท่านั้นนะครับก็ทำงานช่วยเหลือครอบครัวนะครับ
ก็ขี่จักรยานยนต์ส่งพิซซ่า ค่ะ นะครับทีเนี้ยมันมีช่วงเหตุการณ์ที่น้องเนี่ยประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต
กล้องหน้ารถคันหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเป็นหลักฐานที่เขามอบให้กับตำรวจ
อืมจังหวะนั้นเขากำลังกลับรถนะฮะแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ท่านไปดูภาพตรงนี้ก่อนนะฮะ
เอาเอาแต่เริ่มต้นเลยพี่เอาแต่เริ่มต้น
โอ้เสาไฟฟ้าเรียบร้อย จังหวะตรงเนี้ยฮะ อืม
ก็จะเห็นว่ามีจักรยานยนต์คันนี้ตอนที่คันนี้เขากำลังกลับรถ ค่ะ
จักรยานยนต์คันนี้ก็มาช่องทางซ้ายแล้วก็เนี่ยพุ่งถลายไปชนกับขอบทางนะครับ
ตัวคนขี่ก็กระเด็นไปอยู่ที่ถนนนะครับคนขี่เป็นผู้หญิงนะฮะ
บาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเธอเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อนางสาวละลิตาทองอำพันธ์อายุสิบแปดปี
คือมีบาดแผลขนาดใหญ่อยู่ที่ศีรษะด้วยแล้วก็ตามลำตัวเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
จุดตรงนี้เป็นถนนอยู่ใกล้ใกล้ปากซอยเอกชัยหกสิบสี่
ที่ถนนเอกชัยเขตบางบอนกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
มีคนเจ็บอีกคนนึงด้วยนะฮะ ชื่อว่านายวรทรัพย์เฉลิมทรัพย์อายุยี่สิบห้าปีนะฮะ
ส่วนน้องละลิตาเนี่ยนี่เจ็บหนักนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจค่ะแต่สุดท้ายช่วยไม่ทันจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
มันมีร่องรอยของการชนอย่างแรงแล้วก็มันมีร่องรอยอยู่ที่ต้นไม้
กับเสาไฟฟ้าข้างทางด้วยนะครับ ส่วนกระบะที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถ
เมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นร่องรอยจุดเกิดเหตุนะฮะ
ส่วนนี้ฮะ รถคันเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
นายยุทธนาวัฒนุพงศ์อายุสามสิบสี่ปีเป็นคนขับ เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
ก็ยืนให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าตอนเกิดเหตุกำลังกลับรถ
ก็กลับรถมาถึงเกือบเลนซ้ายสุดแล้ว แล้วจักรยานยนต์ก็ขี่มา ทางช่องซ้าย
แล้วก็เสียหลักไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้า แล้วไปชนกับต้นไม้
ฟุตบาทด้วยก่อนจะล้มลงกับพื้นถนน
คือเขาบอกเขามีกล้องวงจรปิดหน้ารถเนี่ยเป็นหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ
ส่วนใครจะผิดใครจะถูกเจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องไปดูกันต่อไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เอาเป็นว่าภาพเนี่ยมันเป็นอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดกลับรถนะฮะ
อยู่หน้าร้านจาอูหมูกระทะที่ถนนเอกชัยนะตรงนี้จะมุ่งหน้าไปทางบางบอน
นี่ยังมีร่องรอยของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อยู่เลยนะครับ
มีของเส้นไหว้ที่ครอบครัวของน้องละลิตาเนี่ยนำมาเชิญดวงวิญญาณเมื่อช่วงบ่ายด้วย
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าขณะเกิดเหตุ
ตอนนั้นเขากำลังทำงานอยู่ที่ร้านนะฮะร้านแถวนั้นนะครับ
ได้ยินเสียงคล้ายกับรถชนเสียงดังมากออกมาดูเนี่ยก็คือเห็นจักรยานยนต์ชนเข้ากับต้นไม้ล่ะ
แล้วรถกระบะเนี่ยจอดอยู่ห่างไปสักยี่สิบสามสิบเมตรนะฮะ
ก็คนเจ็บนะที่เขาเห็นเนี่ยเป็นผู้หญิงนอนคว่ำหน้าอยู่เลือดออกเยอะมาก
ก็พยายามเข้าไปเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบอะไรกลับมาอีกคนนึงเนี่ยเป็นผู้ชายบาดเจ็บ
มีสติลุกขึ้นมานั่งได้ลักษณะบาดเจ็บที่ขากู้ภัยมาถึงเขาก็พาส่งโรงพยาบาล
ส่วนน้องผู้หญิงพยายามช่วยกันปั๊มหัวใจแล้ว แล้วก็พาส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายไม่ทันน้องเสียชีวิตนะครับซึ่งจุดตรงนี้เนี่ย
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากแต่ไม่ค่อยรุนแรง
แต่ครั้งนี้เมื่อคืนนี้ถือว่าแรงมากถึงขั้นมีคนเสียชีวิต
ก่อนจะถึงจุดกลับรถตรงนี้มันเป็นสะพานมาก่อน ค่ะ
ทำให้รถเนี่ยที่มาเนี่ยถ้าเกิดไม่ชินเส้นทางเลยเนี่ยเขาจะมาเร็ว
เหมือนกับเป็นสะพานแล้วลงสะพานมานะฮะแล้วจะมาเจอจุดกลับรถนะครับ
ใครไม่ชินเส้นทางเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมาก
ผู้ชายก็ไม่เท่าไหร่แต่ผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะอาการหนัก
ปั๊มหัวใจอยู่ตั้งนานชั่วโมงกว่าคนก็เริ่มมามุงดูเยอะ
ชั่วโมงกว่าตัวน้องเขาเริ่มซีดเริ่มอะไรหมดแล้ว
ฟันเฟินไปหมดข้างหน้าน่าสงสารเขาอยู่
แต่ว่าไปปลุกพี่ผู้หญิงอยู่แต่ว่าเขาก็เหมือนไม่ได้สติ
เหมือนนิ่งไปเลยครับ ตอนนั้นเราไปเรียกเขายังไง
ก็เรียกเรียกเขาว่าพี่พี่เป็นไรไหมครับอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่ตอบสนองแต่ว่าพี่ผู้ชายยังพอแบบ
ยังพอแบบขยับตัวยังพอร้องร้องให้รู้ว่าเจ็บเจ็บตัวได้อยู่ครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ศพของน้องละลิตา
บางขุนเทียนนะฮะส่วนนี้เป็นภาพที่ นิมนต์

บ่ายที่ผ่านมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
จากนั้นก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสแกงามนะครับ
คุณแม่คุณแม่อมรรัฐนะฮะ
คุณแม่ของน้องละลิตาคุณแม่อายุสี่สิบห้านะครับ
แล้วก็มีคุณอานะชื่อนายสมชายอายุสี่สิบสองนะครับ
ที่ไปทำพิธีกันคุณแม่บอกว่าลูกสาวเป็นคนขยันทำงานนะฮะ

คือเรียนหนังสืออยู่นะครับเหลืออีกเทอมเดียวจะจบแล้วนะ
แล้วก็ทำงานหารายได้ช่วยแม่ด้วยขี่จักรยานยนต์ส่งพิซซ่าเนี่ยนะครับ
แม่บอกเสียใจมากคิดถึงลูกสาวที่สุดสะเทือนใจที่สุด
สะเทือนใจมากเวลาที่คิดว่าจากนี้ไปเนี่ย คือจะไม่มีลูกอีกแล้วนะครับ
แล้วแม่ตอนที่รู้เหตุการณ์เนี่ยแม่บอกกว่าแม่จะมาถึงก็ไม่ทันแล้ว
คือไม่ทันได้ดูใจลูกแล้วมาถึงลูกสาวเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยอยากฝากถึงคนขับรถทุกคนนะจะจุดไหนก็แล้วแต่
จุดกลับรถต่างขอให้ใช้ความระมัดระวัง
หรือเจ้าหน้าที่ต่างก็แล้วแต่จุดไหนที่มีปัญหาเนี่ยช่วยแก้ไขให้หน่อย
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับครอบครัวแบบครอบครัวแม่อีก
ได้มีความรู้เยอะเขาก็ทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยรบกวนคุณแม่เท่าไหร่ แม่คิดถึงหนู คือเวลาจุดนั้น เขาไม่มีแม่ไง แต่มาไม่ทันแล้วอะมาสี่ทุ่มกว่าแล้วมาจากต่างจังหวัดอะ
น้องก็ไปอยู่โรงพยาบาลแล้วถ้าตอนนั้นเราอยู่กรุงเทพกับเขา
เราคงจะไปทันเห็นใจลูก เขาเป็นเด็กดีเขาไม่ได้เป็นเด็กที่เหลวไหล
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คือทางน้องละลิตาเนี่ยเขานั่ง มาทางด้านหน้าจักรยานยนต์นะฮะ
ก็มีน้องผู้ชายอีกคนนึงที่เป็นแฟนของน้องเขาเนี่ยบาดเจ็บ
ส่วนน้องเขาจะนั่งมาทางด้านหน้านะครับก็ล้มลงไปทั้งคู่เนี่ยนะฮะ
คนขับรถกระบะ วันนี้ก็มาเคารพศพนะครับมาฟังสวดศพคืนแรกที่วัดสแกงาม
ก็มาแสดงความเสียใจแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของน้องละลิตา
ซึ่งคนขับกระบะก็คือคุณยุทธนาเนี่ย ก็บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะเกิดเหตุไม่มีการเฉียวชนแต่มันก็ลักษณะเหมือนกับพอเขาเลี้ยวรถไปแล้วเนี่ย
ทางมอเตอร์ไซค์ก็คงจะหักหลบเข้าเลนซ้ายพอดีแล้วก็เนี่ยฮะ ไปชนกับฟุตบาทกับต้นไม้กับเสาไฟฟ้า
ตอนนั้นเขายอมรับว่าเห็นจักรยานยนต์หลายคันมากนะ แต่เขาก็คิดว่ารถของเขาเนี่ยมาจนเต็มคันแล้วนะ
แล้วก็เห็นตามภาพในกล้องหน้ารถของเขาที่คุณยุทธนาเขาบอกนะครับ
ถ้าเกิดมองมาผมก็ เสียใจครับ ไม่อยากให้เกิด ขอโทษเขาแบบ
ไม่อยากเสียใจขอแสดงความเสียใจไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ได้ตั้งใจให้มันไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราไปที่ถนนตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะนี่เป็นช่วงกลางวันนะ คือรถคับข้างเลยล่ะนะครับ ค่ะ
มันเป็นจุดกลับรถนะฮะ คือถ้ารถเมย์รถกระบะที่ รถยาวหน่อยเนี่ย
วงเลี้ยวนี่มันสาม สามเลนแน่นอน มันมาถึงสามเลนแน่นอนนะครับ
บางคันเนี่ยถึงขั้นแบบเกือบถึงฟุตบาทก็มี
แล้วพอค่ำมืดเนี่ยชาวบ้านแถวนี้บอกแสงสว่างไม่พอ
แล้วก่อนจะมาถึงจุดกลับรถตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับรถที่เขาพุ่งมาจากทางนู้นอะ
มันจะลงสะพานมา ทีนี้บางทีถ้าเขาลงสะพานมา ค่ะ
เขาไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีจุดกลับรถเนี่ยบางทีเขามาเร็วเขาส่งมาเร็ว
นี่ฮะก็ฝากระมัดระวังกันก็แล้วกันครับ นะคะ